ต้องไปดูภาพค่ะเห็นภาพแล้วก็จะงงว่าเอ๊ะ
รถคันนี้ตกลงไปในคลองแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
เห็นสภาพรถแล้วก็ต้องไปดูรอบว่าตกลงไปแบบนี้ค่ะ
พุ่งลงไปได้ยังไง

แล้วเอ๊ะถนนสะพานเอ๊ะแล้วพุ่งไปไกลขนาดนั้นคืออะไร
มันก็มีถนนแล้วแต่มันไม่ใช่ถนนทางผ่านที่น่าจะแหกลงไปนะ

นี่ค่ะคลองนี้อยู่หลังวัดเทพประสาทเต่าถ่านที่หมู่สี่
ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

คาดว่ารถคันนี้เสียหลัก
พุ่งมาทางขอบปูนเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ

แล้วคงพุ่งเหินแบบแล้วก็ตกลงไปในคลอง

จุดที่รถไปค้างอยู่ก็เลยเป็นจุดที่เห็นในภาพ

ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงดังตอนแรกนึกว่าฟ้าผ่า
ก็เรียกกู้ภัยให้มาตรวจสอบนี่สภาพรถนะคะ
เมื่อคืนกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนะธรรมสถานสัตหีบ

ช่วยแบบทุลักทุเลรถอยู่ในคลอง
คลองก็มีน้ำถึงแม้ว่าน้ำจะตื้นนะคะ

บอก บ่อตัวเนี้ย บ่อตัวเนี้ยมันพับได้ลองดิลองลอง พร้อมรับ หัวหยุดหยุดหยุดหยุดหัวหยุด ต้องรับตีนหรือกูดึงหัวขึ้นมา

ระวังโคน ไอ้เนี่ยตรงเดียตรงเดียตรงเดียเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งปล่อยนะ
เท้ามาดึงมา ปล่อยได้
นี่คือช่วงเวลาที่เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ

ก็นำคนเจ็บอะไรออกไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
คนเจ็บชื่อว่านางสาววิชุตาอายุสามสิบปีค่ะ

ทะเบียนขอไข่วแหวนหกสองแปดสามชนบุรี
นำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ

เดี๋ยวชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาจะเล่าให้ฟังค่ะ
ฟ้าติดทำนี่ทำจำเนิน เร็วมาก เบื้องต้นเราก็เข้าใจว่าแขนหักแขนห้อยเรา
กี้ถามพี่สาวเขาก็บอกว่าอะไร ญาติเขามาอุ้ยประกันมาเต็มเลย
ที่ปูนแตกเห็นป่ะน่ะลงนั่นแหละ จำจำนั่นแหละรอ

เขาบอกนึกว่าฟ้าผ่าเสียงดังขนาดนั้นนะคะ ครับ

เดี๋ยวสาเหตุต้องรอสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ